เรื่องของคอร์เซนเตอร์ก็เป็นเรื่องที่โอ้โหระบาดหนักมากตอนนี้

โทรกันมาแบบโอ้โหดิฉันโดนเกือบทุกวัน
สงสัยคงต้องใช้มุกของผู้เสียหายคนนี้

ผู้เสียหายคนนี้นะคะมีคอร์เซ็นเตอร์โทรมา

เขาเลยตอบกลับไปว่าผมเนี่ยชื่อประยุทธ์จันโอชานะ

ติดต่อสอบถามเรื่องอะไรคะ เอ่อก็มีระบบ
คุณลูกค้าชื่อคุณอะไรคะจะได้ทำการเช็คข้อมูลในระบบไม่ได้ค่ะ
ผมชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
ได้ค่ะ คุณประยุทธ์จันทร์โอชาถือสายรอสักครู่นะคะ
ครับ ขอบพระคุณที่ถือสายรอค่ะ คุณประยุทธ์จันทร์โอชา
พัสดุได้ทำการจัดส่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

ค่ะ คือพัสดุที่ทำนำการไปส่งหน้าบ้านของคุณคือขีปนาวุธ
อะไรอะ

แก๊งคอร์เซนเตอร์แบบนี้ก็ได้เหรอ ดูสิ
ก็เลยแบบด่ากลับมาเฉยเลยดูสิ

ดูสิโอ้โหทีนี้นะคะคือผู้เสียหายเขาบอกว่า
พยายามที่จะแบบไม่รู้จะทำยังไงแล้วไง
ก็เลยลองแก้เกมด้วยวิธีนี้

แล้วมันมันจะมีเสียงเหมือนกดอะไร

พวกนี้อุปกรณ์ อุปกรณ์เขาพร้อมฮะ หาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย
พวกนี้ โอ้โหสุดยอดนะ

การที่ผู้เสียหายจากแก๊งคอร์เซ็นเตอร์อ้างชื่อบุคคลสำคัญ
หรือชื่อของคนที่มีชื่อเสียงจะมีความผิดอะไรไหม
เราไปหาข้อมูลมาให้เพิ่มเติมนะคะ

ทนายยืนยันว่าตามหลักกฎหมายไม่ผิดค่ะ
เพราะว่าพอใช้ชื่อสมมุติอย่างกรณีนี้บอกว่าชื่อประยุทธ์จันโอชาใช่ไหม
คือไม่ได้มีเจตนาที่จะอ้างชื่อบุคคลนั้นเพื่อให้เขาเสียหาย

จากกรณีแก๊งคอร์เซ็นเตอร์นะครับซึ่งเป็นมิจฉาชีพนะครับ
โทรมาหลอกลวงเหยื่อนะครับผู้เสียหายนะครับ

โดยอ้างถ้อยคำข้อความใดๆนะฮะให้ได้ไปซึ่งทรัพย์นะครับของเหยื่อ

แล้วเหยื่อเนี่ยมีการอ้างชื่อบุคคลสำคัญบุคคลดัง
อย่างเช่นอ้างชื่อนายกรัฐมนตรีหรืออ้างชื่อผู้จัดการผู้จัดรายการพิธีกรดังนะฮะ

ไม่เข้าข่ายความผิดทั้งฐานหมินประมาทหรือความผิดฐานช่อโกง
เพราะว่าไม่มีเจตนานะฮะที่จะทำให้บุคคลที่กล่าวอ้างชื่อเนี่ยเสียหายนะครับ

ถ้าเกิดมีการอ้างชื่อบุคคลสำคัญบุคคลดังในสังคมนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้ คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกนี้เนี่ยผมว่าทุกวันนี้เขาก็คงจะแบบ เจอเจอชาวบ้านที่เขาไม่ได้หลงเชื่อแล้วไง ใช่คนก็พอจะรู้ทันแล้วไงว่าเนี่ยแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะมาหลอกโดนด่าไปบ้างโดนอัดเสียงเอาไว้อะไรเงี้ย เลยมีโมโห